ไปดูประเพณีอีกหนึ่งประเพณีที่จังหวัดนครพนม
ก็คือประเพณีไหลเรือไฟค่ะ
ช่วงนี้นะเขากำลังเตรียมจัดงานกันอย่างแบบอุ้ยอลังการงานสร้างจริง
ใครที่มานครพนมช่วงนี้นะคะขอเรียนเชิญเลยค่ะ
ว่าต้องไปงานประเพณีออกพรรษาไหลเรือไฟ
และงานกาชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ
ผ่านมาถึงเกือบหนึ่งอาทิตย์แล้วค่ะ

เดินทางมาเที่ยวชมไหลเรือไฟโชว์อย่างยิ่งใหญ่

ซึ่งก็ทำให้เกิดความประทับใจ
ใครที่ได้ชมเนี่ยก็ชื่นชอบกันมากมายเลยนะคะ
ประเพณีนี้ชาวบ้านเขาถือว่าเป็นการถวาย
เป็นพุทธบูชาบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในแม่น้ำโขง
รวมถึงหลวงพ่อพญานาคตามความเชื่อความศรัทธากันด้วย
ขณะเดียวกันนะคะก็มีประเพณีที่สำคัญ
ที่เรียกว่าขาดไม่ได้ในงานออกพรรษาไหลเรือไฟ
นั่นก็คือประเพณีการลอยกระทงสาย
หรือที่เรียกกันว่าไข่พญานาคค่ะ
เขาสืบทอดประเพณีนี้กันมากว่าสามสิบปีนะคะ
ทุกคืนในช่วงงานประเพณีออกพรรษาไหลเรือไฟ
จนถึงคืนออกพรรษาประชาชนนักท่องเที่ยว
คือไม่เคยพบไม่เคยเจอกลางแม่น้ำโขง
นั่นก็คือดวงไฟที่ลอยมาสวยงามแบบนี้
ไหลไปตามแม่น้ำโขงระยิบระยับนับหมื่นดวงเนี่ยค่ะ
สร้างความสวยงามสร้างความประทับใจแน่นอนเนี่ยดูผ่านจอยังสวยขนาดนี้ถ้าไปบรรยากาศจริง
โดยเฉพาะน้องนักเรียนที่กำลังชมอยู่ทางบ้านช่วงนี้ปิดเทอมใช่ไหมคะ
ถามว่าแวะไฟสวยไปอยู่กลางน้ำโขงได้ยังไง

ก็ถือว่าเป็นหนึ่งความสงสัยของน้องเขา
จะบอกเลยว่ามันเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านนะคะ
ที่ทำมาจากกะลามะพร้าว
คือทุกปีเนี่ยค่ะจะมีการรับบริจาคกะลามะพร้าว
เพื่อนำมาคัดแยกทำเป็นกระทงที่บรรจุด้วยเชื้อเพลิง
ซึ่งทำมาจากส่วนผสมของขี้เลื่อย
แล้วก็ใส่กับน้ำมันเบนซินและขี้ใต้
ชาวบ้านเขาจะเรียกเชื้อเพลิงนี้ว่าขี้กระบอง

ในการทำให้มันติดไฟอยู่ได้นานนะคะผสมกัน
แล้วก็บรรจุลงไปในกะลามะพร้าวที่ผ่าซีกผ่าครึ่งแบบนี้
แล้วมันก็ลอยได้สวยงามจริงๆค่ะ
เป็นกระทงสายที่ทำกันมาสืบทอดยาวนาน
หลายสิบหลายร้อยปีนะคะคุณผู้ชมนี่แหละ
พิสูจน์ความงดงามกันได้ด้วยสายตาของคุณผู้ชมเองที่นครพนมนะคะ
คือแต่ละภาคเขาก็มีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันนี่แหละนะ
อย่างอยู่ภาคอีสานก็มีประเพณีดีสวยแบบนี้ให้ไปดูกัน